ทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุด
ในภาคเหนือเป็นอันดับหนึ่ง
แล้วก็เป็นอันดับสี่ในประเทศไทยเนี่ยนะคะ
แต่ว่าพื้นที่ใกล้กับกวานพยาว

โรงเรียนของเฮาน่าอยู่โรงเรียนค่ะ โรงเรียนโรง

ก็นี่เป็นบรรยากาศที่เรียกว่าเป็นธรรมชาติ

อยู่ที่บ้านสรรแกรบดำชุมชนวัดบุญยืน
ตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาวค่ะ

สำหรับเปิดสอนวิธีการหาปลา

ถักสวิงทำอุปกรณ์ในการจับปลา

สอนพายเรือสอนว่ายน้ำ

ดอกเบยตูมเนี่ยเอาไปเรื่องของปลาร้องเพลงต่อ เขาสอนหลายอย่างมาก
บุคคลที่มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการหาปลาตามวิถีชาวประมงพื้นบ้าน
โดยมีนายสมชายแผ่นทองอายุห้าสิบสี่ปีค่ะ
เป็นเจ้าของโฮงเฮียนกว้านพยาวเป็นผู้สอนด้วย
และบอกว่าได้นำความรู้ความชำนาญจากอาชีพหาปลา
ซึ่งเป็นอาชีพหลักของตัวเองตั้งแต่อายุสิบเอ็ดปี
ทำมาตลอดจนถึงปัจจุบันนะคะประสบการณ์มากมายขณะนี้
ก็นำไปบอกต่อให้กับบุคคลสนใจได้ไปศึกษาเรียนรู้ฟรี

ตอดแห แล้วก็ เป็นทำสวิงทำเป็น
ใช้มือได้ไหมจับปลาสองมือ
คุณก็อย่าสอนอะไรคนอื่นที่คุณเคยทำ

ก็ไม่ใช่วิธีที่ถูกการจับปลาสองมือ
เพราะว่าคุณสมชายเขาสอนแบบวิธี
การหาปลาแบบประมงพื้นบ้าน
แบบวิธีดั้งเดิมใครใช่ใครที่เขาสนใจวิถีที่ถูกต้อง
ต้องมาเรียนกับคุณสมชายอย่าไปเรียนกับคุณชนะ
ผู้ที่เข้าไปเรียนเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เท่านั้น

โรงเรียนกว้านพยาวทดลองเปิดสอนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วล่ะค่ะ
ก็เปิดสอนอย่างเป็นทางการวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา
ก็เริ่มมีผู้สนใจทั้งชาวไทยชาวต่างชาติมาเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะคะ
สำหรับพื้นที่ของโฮงเฮียนเป็นพื้นที่ติดกับกว้านพยาวค่ะ
มีพันธุ์ปลาหลากหลายก็ส่งผลเอื้อประโยชน์ด้านความรู้ให้กับผู้เรียน
โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะหน้าร้อนมีฝนตกเป็นฤดูปลาผสมพันธุ์

ปลาบางสายพันธุ์จะมีเสียงร้องดังไปทั่วกว้านพยาว
เขาก็เลยมองว่าแบบเป็นปลา อยากรู้จริงมันร้องเพลงอะไร
เออก็เลยนี่แหละจะสอนวิธีฟังเสียงปลาครับ
แบบไหนพันธุ์อะไรมันอยู่ในช่วงฤดูการอะไร
นี่เป็นการเรียนรู้วิถีชาวบ้านชาวประมงอย่างแท้จริงนะ

ครับไปลองฟังดูว่าปลามันร้องเพลงจริงไหม
ร้องเพลงอะไรแล้วมาบอกดิฉันด้วย ครับ

แล้วดิฉันร้องผิดด้วยดิฉันจะบอกว่าดิฉันคิดได้แล้วว่ามันร้องยังไง